อีกหนึ่งเรื่องเรื่องราวน่าชื่นชมนะคะ เรื่องราวของพี่คนขับแท็กซี่ที่มีคนเห็นก็ไป
เก็บบันทึกเรื่องราวเรื่องนี้มาแล้วก็ไปเผยแพร่ความประทับใจเอาไว้นะคะ
เขาเนี่ยมีชาวต่างชาติคู่หนึ่งเขาลืมของไว้ในแท็กซี่พี่แท็กซี่คนนี้
เอามาคืนโดยที่ไม่รับสินน้ำใจใดๆจากต่างชาติเลยด้วยค่ะ
เรื่องราวของแท็กซี่พลเมืองดีรายนี้นะคะ
ได้รับการเปิดเผยโดยสมาชิกเฟซบุ๊ก
ชื่อว่าคุณเคที่ธนาจินดาเลิศค่ะ

ปลื้มปริ่มดีใจน้ำตาไหล

ตอนยืนรอน้องอยู่ที่ประตูเก้า
เห็นสามีภรรยาชาวต่างชาติคู่หนึ่ง
ดูกระสับกระส่ายสีหน้าดูไม่ค่อยดี
ยังคิดในใจว่าคงจะมีอะไรเกิดขึ้นแน่
สักสิบนาทีผ่านไปค่ะมีแท็กซี่สีเหลืองคันหนึ่ง

แล้วก็โบกไม้โบกมือออกมานอกรถนะคะ
คุณลุงแท็กซี่ทะเบียนททหารสบฤษีหกสี่หกศูนย์ค่ะ
ก็ได้นำกระเป๋าสะพายใบเล็กคืนให้
ในกระเป๋าเนี่ยนอกจากจะมีเงินสดแล้วก็บัตรเครดิต

ด้านภรรยานะคะด้านชาวต่างชาติผู้หญิง
พอได้รับกระเป๋าก็น้ำตาไหลออกมาเลยค่ะ
เธอพูดแค่ว่า thank you thank you ไม่รู้กี่ครั้ง
ส่วนคุณสามีก็ยื่นเงินห้าร้อยบาทให้แก่คุณลุง
แต่คุณลุงคนขับบอกว่าไม่เป็นไรบอกเป็นภาษาไทยนะคะ
ก็โบกมือไม่เอาไม่เอาไม่รับ
แต่ที่แน่บอกว่าเราเห็นน้ำตาของคุณลุงด้วย
คนที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งตำรวจแล้วก็รอปภ.
ก็คงจะรู้สึกเช่นเดียวกันคือภูมิใจกับคุณลุง
แล้วก็ดีใจที่ฝรั่งคู่นี้เดินทางกลับโดยปลอดภัยนะคะ
รปภที่อยู่ในเหตุการณ์ก็เปิดเผยกับทีมข่าวค่ะ
เมื่อวานนี้ เจ็ดโมงเช้าบริเวณประตูเก้าอาคารสอง
ก็มีชาวต่างชาติสองรายแจ้งว่าลืมกระเป๋าไว้บนแท็กซี่
ทางรอปภจึงแจ้งตามจุดต่างๆเพื่อตามหา
แต่ว่ายังไม่ทันได้แจ้งเนี่ยแท็กซี่พลเมืองดีคันนี้
ย้ำอีกทีนะคะททหารสบฤษี
แท็กซี่สีเหลืองนะคะก็นำขับรถกลับมาให้
เอากระเป๋ามาคืนให้โดยไม่ขอรับสินน้ำใจใดๆ
ทางเราชื่นชมมากๆสำหรับน้ำใจของพี่โชเฟอร์ท่านนี้นะคะ
แล้วก็ปรบมือให้เป็นตัวอย่างที่ดีของสังคมค่ะ